คุณผู้ชมคะขอเมาส์ข่าวนิดนึง

เจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาบอกว่ามีคนออกมาให้ข้อมูล
ว่าไปทำงานที่บ้านดาราสาวคนนึงแล้ว

แต่ไปทำงานแล้วแบบไม่ไหวถึงขั้นต้องลาออก
บังคับให้เลี้ยงหมาแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง

ไม่ให้หลับไม่ให้นอนให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมา

โอ้โหแล้วเมาส์หลายอย่างมากอะ
อันนี้เป็นข่าวเมาส์ที่แชร์กันในโลกออนไลน์
ที่ว่าเขาถอดรหัสกันอยู่วันสองวันเนี่ยนะ

ดาราสาวท่านนี้ออกมาแสดงตัวว่าเป็นเธอเอง

เดี๋ยวลองดูข้อมูลที่โพสต์เอาไว้ก่อนนะคะ
เจ๊มอยร้อยแปดโพสต์เอาไว้
บอกว่าจะเล่าประสบการณ์ชีวิตไปทำงานบ้านดาราดัง
รามอินทราไปยี่สิบเก้าสิงหาคม
ตอนคุยก็บอกว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว

พอไปถึงทำทุกอย่างเลยจ้า

ห้ามนอนนะ ต้องคอยเฝ้าอย่างนี้เหรอ
โอ้โหเอาจริงวันวันหนึ่งนอนแค่ชั่วโมงนึง

ก็เอามาให้คนที่ไปเลี้ยงหมากิน

บ้านดาราดังนะย้ำว่าดังนะ
แล้วก็เข้าห้องน้ำไม่ล้างด้วย

แต่เขาบอกว่าให้รอคนใหม่ก่อนแล้วค่อยไป
ก็รอพอคนใหม่มาปุ๊บไล่เลย
ไล่ออกไปเลยขอนอนต่ออีกสักคืนค่อยไป
ก็ไม่ยอมไล่ไปเลยส่งนั่งรถตู้
ก็เนี่ยค่ะก็ออกค่ารถให้อะไรให้
แต่แบบว่าคือวิรกรรมบ้านนี้มันเยอะ
พูดไม่หมดจริงใครอยากรู้ทักมานะ
มิ้วขอพูดไม่หมดก็แล้วกันเนอะเพราะมันยาวมากเลยอะ

แต่ถ้าดูจากวิรกรรมที่เขาบอกเล่าผ่านเพจตรงนี้เอาไว้เนี่ย
คือจะมีโอ้มันจะขนาดนี้เลยเหรอ

เขาจะใช้กดขี่กันขนาดนี้เลยเหรอ
น่ะสิคนก็ไปเดาคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า

นี่นะคะ ก็มีคนเคยโพสต์รับสมัครงานเอาไว้ก็จะมีดาราท่านหนึ่ง
จังหวะบังเอิญ จังหวะบังเอิญที่คุณขวัญเคยโพสต์รับสมัครงาน

แล้วมันก็มีเรื่องนี้คนก็เลยโยงไปว่าเอ๊ะ มันใช่คุณขวัญหรือเปล่า
นี่ตอนที่คุณขวัญโพสต์นะคะรับสมัครคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเห็นไหมล่ะ

นี่ค่ะเราโทรไปหาน้องขวัญเลย
ทีมข่าวเรายกหูโทรหาเลยนะคะ
ถามประเด็นดราม่าประเด็นเมาส์กันอยู่ตอนนี้ ครับ
น้องขวัญตอบรับเลยว่าหนูเอง
น้องขวัญเองบอก

เพิ่งปลดแม่บ้านไปสองคน ทั้งคู่มาทำงานได้สามวันอืม ครับ
แต่มาทำงานเนี่ยนะทำให้สุนัขที่ชื่อเจ้านุ่มนิ่มเกือบตายเลยนะพี่
น้องขวัญบอกกับทีมข่าวของเราว่าไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านคนนั้นออกมาพูดเลย
โดยเฉพาะที่บอกว่าไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลี้ยงหมายี่สิบสี่ชั่วโมง
หรือให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาไม่จริงฟังเสียงน้องขวัญค่ะ
อันนี้มันเป็นการตกลงว่าจ้างกันอยู่แล้วว่าทดลองงานสองวัน
ค่าจ้างเขาก็คือเขากินอยู่อาหารอยู่กับเรา ถูกไหมคะ ค่ะ

คือเขาทำจนกระทั่งหมาขวัญเข้าโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็ตรวจไม่ได้
เพราะว่าในร่างกายของน้องหมาไม่มีน้ำตรวจเลือดไม่ได้ เราก็เลยให้เขาออก
แล้วเด็กเนี่ยคนที่เป็นคนดูแลน้องหมาเนี่ยก็ไม่พาไปด้วย
ขวัญจะจ้างคนคนหนึ่งเราจ่ายเขาถูกป่ะ

แต่เขามาทำให้หมาเราเกือบเสียชีวิตหมามาช่วยตัวเองไม่ได้ เดินไม่ได้พังงาบพังงาบ
เราถึงจ้างคนมาป้อนน้ำป้อนอาหารให้น้องหมาเรา อ่า
ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ให้เขาทานข้าวกับจานข้าวหมาเนี่ย
ไม่มี จะบ้าเหรอพี่ใครจะทำอย่างนั้น
นี่น้องขวัญชี้แจง ค่ะว่าเรื่องราวที่โพสต์มันน่าจะหมายถึงเธอจริงๆ แต่เรื่องราวที่โพสต์บางเรื่องมันไม่จริงเลยไอ้ อ่า ครับ
กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาเฝ้าหมายี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นนู่นนี่ มันไม่จริง
รับมาเลี้ยงหมาแต่มาทำหมาเจ็บซะอีก
ใช่เราก็ถามโรงพยาบาลสัตว์เลยค่ะตามข้อมูลที่น้องขวัญให้เอาไว้นะคะ
ใช่ไหม เออทางโรงพยาบาลสัตว์ก็บอกว่าจริงๆนะคะคือสุนัขของคุณขวัญที่ชื่อว่าเจ้านุ่มนิ่ม
เวลาเราเห็นอะไรในโลกออนไลน์บางทีมันก็แหมก็ต้องชั่งใจชั่งน้ำหนักดู
ต้องตรวจสอบความจริงดูก่อนว่าเรื่องทั้งหมดมันจริงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่จริงกี่เปอร์เซ็นต์